ใช่งูอันตรายมากเลยแต่ปกติมันไม่ใช่นะ
อันนี้ส่งเป็นงูจงอางตัวใหญ่ด้วยค่ะ
ขนลุก คือมูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศ
เขามีการโพสต์ภาพอันนี้ด้วยนะคะ
มีการจับงูจงอางตัวขนาดใหญ่ระบุบอกว่าอย่าหาทำนะ
รับแจ้งจากประชาชนว่าให้ช่วยไปจับงูในกล่องพัสดุให้หน่อย

เราก็คิดว่าเอ้ยงูเลี้ยง

พอไปเจอไอ้ยางูจงอางตัวบักเอิบ
ตัวใหญ่จริงดูสิสี่เมตรอะค่ะ

ให้ตายเถอะมันใช่ของที่ต้องส่งมาแบบนี้ไหม
อย่าหาทำประชาชนที่รักเนื่องจากว่ามันอันตรายมาก

ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ

บางคนบอกว่าต้องส่งไปหาเมียแน่นอน
หรือนี่จะเป็นการวางแผนฆ่าอย่างแนบเนียน

ตายเตยขึ้นมาโอ้โหแล้วดูเขาสิ

ถ้าเกิดมันไม่มันไม่ถึง มันอยู่ในบริษัทอันน่ะที่รับอะ มันฉกใช่ไหมก็เรียก พัสดุตก
ใช่นี่เขาให้ไปจับตรงนั้นเลยออกมา

น้องก็คงงงเหมือนกันแหละเต็มเต็มวัยอยู่นะคะ สี่มันไม่ใช่ตัวเล็กๆสี่เมตรอะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป